มาดูความคืบหน้าค่ะกรณีวัยรุ่นยิงปืนฉลองนะคะ
ในขบวนแห่ขันหมากจนทำให้มีคนถูกลุกหลง
จนเสียชีวิตที่ชนบุรีมีคนมอบตัวเพิ่มเติมแล้วอีกหนึ่งคน
รวมเป็นทั้งหมดห้าคนนะคะก็ต้องนำตัวส่งฟ้องศาล
ส่วนเจ้าบ่าวเองก็ไปพบตำรวจเหมือนกันยอมรับว่าเป็นเจ้าของปืน
แล้วก็ยื่นหลักทรัพย์ขอประกันตัวออกไปค่ะ
นายสุเมฆล้อมรอบอายุ ยี่สิบห้า ปี ซึ่งเป็นเจ้าบ่าวในวันเกิดเหตุ
เดินทางเข้าพบตำรวจภูทรห้วยใหญ่อำเภอบังละมุงจังหวัดชนบุรี
แล้วก็ยอมรับนะคะว่าปืนขนาดจุดสี่ห้ามิลลิเมตร
เพื่อนในกลุ่มใช้ยิงในขบวนแห่ขันหมาก
จนถูกชาวบ้านเสียชีวิตเป็นของตัวเอง
เจ้าหน้าที่แจ้งข้อกล่าวหามีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็ให้อนุญาตประกันตัวออกไปวงเงิน ห้าหมื่น บาท
พร้อมกับนัดให้นำปืนยาวที่ถือแล้วก็ถ่ายลงเฟซบุ๊ก

เพื่อตรวจสอบว่ามีทะเบียนแล้วก็ครอบครองอย่างถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่า
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาก็มีเยาวชนชายอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
อยู่ในกลุ่มที่ยิงปืนนั่นแหละค่ะเข้ามอบตัวเพิ่มอีกหนึ่งคน
รวมเป็นทั้งหมดห้าคนนำตัวทั้งหมดส่งฟ้องศาลจังหวัดพัทยา
ส่วนนายประเสริฐนพรัฐอายุ สี่สิบสี่ ปีเจ้าของปืนขนาด เก้า มิลลิเมตร
ที่ให้กลุ่มวัยรุ่นยืมใช้ยิงเบื้องต้นได้ยื่นหลักทรัพย์ประกันตัวออกไปแล้วนะคะ
นอกจากนี้ฝ่ายสืบสวนจะรวบรวมพยานหลักฐานและเตรียมออกหมายจับผู้ต้องหาเพิ่มเติมอีกสองคน
ซึ่งเป็นเพื่อนของเพื่อนเจ้าบ่าวอยู่ระหว่างการหลบหนีเพื่อนำตัวมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ